คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องราวของการช่วยเหลือสัตว์
ก็ตามหาหมีเหมือนกันแล้วล่าสุดเจอหมีหรือเปล่าไปดูค่ะ คุณจำได้ไหม ตอนแรกว่าจะจำได้แต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว
คือหมีตัวนี้เป็นลูกหมีควายที่หนีออกมา
แล้วก็ชาวบ้านเขาไปเจอหมีอยู่ในชุมชน

ตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยกัน

พร้อมกับสัตวแพทย์หญิงชะนัญญา

หมอโบค่ะผู้หญิงคนนี้ผมสั้นเนี่ยค่ะ
เป็นสัตวแพทย์ประจำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ได้เดินทางไปสำรวจพื้นที่ป่า
ในพื้นที่ตำบลโคกรวดอำเภอบางพลีจังหวัดนครนายก
ซึ่งห่างจากจุดแรกที่ชาวบ้านแจ้งว่า
พบลูกหมีควายออกมากินพืชผลทางการเกษตร

จากจุดนี้เนี่ยพี่ทีมงานเจ้าหน้าที่เขาพบร่องรอยกัน

ก็คือมีร่องรอยการกินบอนคุณจำได้ไหม
และหลังจากนั้นก็เดินตามร่องรอยไปสักพักหนึ่ง
แกะรอยไปค่ะจนกระทั่ง
คุณเห็นไหมตัวดำอะนั่นไม่ใช่หมาแต่นี่คือหมี
นี่ค่ะนี่คือเจ้าลูกหมีควายตัวนี้นี่แหละ
กำลังเดินงุ่นง่านงงงวยกันอยู่ในทุ่งท้องนาเนี่ยค่ะ
คือตรงท้องนาตรงนี้คือชาวบ้านเขาเกี่ยวข้าวไปแล้ว

งานนี้เจ้าหน้าที่โอ้ยมั่นใจเลย
นี่คือเจ้าลูกหมีที่หนีหมามาแน่นอน
และเป็นเจ้าลูกหมีควายตัวเดียวกับที่เรากำลังตามหา

ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะวิ่งเข้าไปจับได้
คือวางแผนก่อนว่าจะทำยังไง
เขาก็กำลังจะวิ่งเข้าไปไล่จับ
แต่ลูกหมีตกใจโดดหนีลงน้ำ
งานนี้พี่เจ้าหน้าที่กับหมอโบจะทำยังไง
หมีหนีลงน้ำไปแล้วไปดูค่ะ
ง่ายง่ายแม่น

พี่ก๊อฟมาเร็ว
นี่คุณผู้ชมเห็นไหม อื
เหมือนใช้สวิงช้อนตักหมีตัวนี้ขึ้นมาจากในน้ำ
สุดท้ายทุกคนก็ช่วยกันจับลูกหมีควายตัวนี้

แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยคุณดูนะ
ลูกหมีควายตัวนี้เป็นเพศเมียนะคะคุณชนะ
ตอนแรกเราเดาว่าน่าจะเป็นเพศผู้
แต่นี่เป็นลูกหมีควายเพศเมีย
แล้วคุณดูนะตัวมันเล็กมาก

น้ำหนักแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมเอง

แต่สภาพร่างกายของน้องเนี่ยผอมโซแล้ว
เนื่องจากว่าน่าจะขาด อาหาร้ มา คุณเห็นไหมซึ่ง โอ มันจะหนีมันจะหนีมันจะ หนี
ตลอดการจับน้องเนี่ย
พยายามดิ้นขัดขืนตลอดการจับกลุ่ม
คือหมอโบเองเขาพยายามที่จะเอาภาพปิดตาคลุม

ส่วนพี่เขาก็ช่วยกันสุดฤทธิ์เลยค่ะคุณ

คือด้วยความที่ว่าหมีเองก็ไม่ได้เคยชินกับคน
มันก็แตกตื่นแล้วมันก็ตกใจนะคะ
ก็รีบช่วยกันจับมันใส่กรง
แล้วเดี๋ยวจะเคลื่อนย้ายลูกหมีควายตัวนี้
ไปตรวจสุขภาพที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่
หนึ่งนครนายกต่อไปนะ
ยินดีด้วยจับน้องหมีควายตัวนี้ได้แล้ว

มันหลุดมากี่ตัวอะไรยังไงนะคะ
แต่ว่าเห็นแบบนี้เราก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ปรบมือให้เลย
ทำงานได้แบบรวดเร็วทันใจและเก่งมาก